สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คำว่าไต่ตองไว้ก่อนเนี่ยหมายความว่ามีความคิดพิจารณาวางแผนเตรียมการมาก่อน
ถ้ามีข้อเท็จจริงปรากฏว่าน้องโทรไปหาเขาบอกว่าเดี๋ยวเตรียมอาวุธมาฆ่ามาเลยนะ
อย่างนี้ชัดเจนว่าไตร่ตรอง
ดังที่ท่านผู้บัญชาการพูดนี่นะครับ ผมก็เอาปืนมาดีกว่า
เอามาช่วยกันหน่อยเอาปืนมาเลยอ้างป้องกันอ้างทำร้ายร่างกาย
ฉันใดก็ฉันนั้นครับเหมือนกัน ผมจะอ้างอย่างเนี้ย
ต่อไปเนี่ยพอศาลพิพากษามาอ้าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอามาช่วยเพื่อน
เอาปืนมายิงไม่เป็นไรป้องกัน ไม่เป็นไรทำร้ายร่างกาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังคงเกาะติดคดีนี้อยู่นะคะ

ความผิดของผู้ที่ก่อเหตุ
ตอนนี้อยู่ในความสนใจว่าตำรวจนั้นจะเพิ่มข้อหา
ตามที่มีการเรียกร้องทั้งจากฝั่งทนายผู้เสียหาย
แล้วก็จากโซเชียลมีเดียบางส่วนหรือไม่นะคะ
ก็คือการฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ
เพราะว่าท่านก็อยู่ในแวดวงของกฎหมายเช่นเดียวกัน
เคยเป็นแขกรับเชิญของเรามาแล้วนะคะ

วันนี้จริงแล้วที่เรานัดเนี่ยคือเราจะได้พบหน้าท่านด้วยนะคะ
แต่ว่าขับรถมาจากต่างจังหวัดค่ะ

แต่ว่าเดี๋ยวจะคุยกันไปพร้อมกันเลยนะคะ
เดี๋ยวถ้าทันเวลาได้เจอหน้ากันแน่
แต่ตอนนี้ขอข้อมูลก่อนนะคะ
เราจะคุยกับรองอธิบดีอายการ
สำนักงานคดีอาญาสำนักงานอายการสูงสุดนะคะ
รองอธิบดีปรเมฆอินทรชุมนุมค่ะ

สวัสดีครับโอ้คิดถึงมากเลยเนี่ย

ระหว่างนี้ขับรถเอาแบบปลอดภัยด้วยนะคะ

เมื่อวานนี้มีการแถลงของทางรักษาการ

การเตรียมเนี่ยคือเตรียมแค่ไปป้องกัน
หรือไปทำร้ายแต่ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่า

เตรียมไปเพื่อต้องการฆ่าเลย
ตรงนี้มันมีแบ่งในมาตรากฎหมาย

มีดุลพินิจชัดเจนเลยเหรอคะ?

ไอ้การฆ่าคนตายเนี่ยมันมีอยู่สองสามรูปแบบนะ
รูปแบบที่หนึ่งฆ่าโดยเจตนา

เจตนาฆ่าหมายความว่าตั้งใจจะไปฆ่าให้ตายการ
การจะดูเจตนานะต้องดูดูพฤติกรรมของการกระทำ
เช่นเอาอาวุธปืนไปยิงเขาไม่ต้องพูด

ถ้าเอาอาวุธมีดไปต้องดูมีดเล็กมีดใหญ่มีดสั้นมีดยาว

ตรงไหนแทงตรงคอแทงตรงหน้าอก
ถึงจะอ่านเจตนาออกนะครับ
ถ้าเอามีดปอกผลไม้ไปแทงหน้าอกตรงหัวใจเป๊ะเลย
แทงหัวใจเนี่ยสี่สิบสี่รู

นะครับประการที่สอง

ฆ่าบุพการีฆ่าจากพนักงาน
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนแปลว่าอะไรไตรตรองหมายความว่า
คบคิดวางแผนนะครับเป็นขั้นเป็นตอน
นะเตรียมจะไปฆ่าเขาเลยเองดักข้างหน้าฆ่าดักข้างหลัง
และเองฟันก่อนค่าแทงทีหลังอย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่าไตรตรอง
สมคบคิดนะครับนี่คือหลักกฎหมายก่อน
ทีนี้ไอ้สองแปดแปดกับสองแปดเก้าเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวสองแปดเก้าเนี่ยไตร่ตรองเนี่ยมันประหารชีวิตอย่างเดียว
ไม่มีขั้นต่ำมีแต่โทษประหารชีวิตส่วนสองแปดแปดนั้นมันมีสามขั้น
ยี่สิบปีสองตลอดชีวิตสามประหารชีวิต นะมันก็มีประหารชีวิตเหมือนกัน
ถามว่าทำไมสองแปดเก้าเขาบอกเขาว่ามันเป็นความรุนแรงเป็นลักษณะอุกชะกัน
ส่วนสองแปดแปดเนี่ยก็ให้ดุลพินิจศาลถ้าเห็นว่ามันมีจิตใจชั่วร้ายเกินสมควร
ก็อาจจะเป็นเรื่องของตลอดชีวิตหมายถึงห้าสิบปีใช่ ไหมครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นนะครับต่ำกว่านั้น ค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้ข้อเท็จจริงเนี่ย
เราเห็นชัดนะถ้าถามว่าตำรวจช่วยผู้ต้องหาไหม
คุณจอมขวัญครับคุณจอมขวัญต้องเข้าใจสถานการณ์ก่อนพอข่าวลงวันแรกเขาบอกแก๊งล
ชนด้วยช่วย ช่วยยังไงรู้ไหม

ไม่เคย มีคดี ไหนที่มีกล้องภาพมากเท่ากล้องเท่าคดีนี้ ประเด็นที่มีข้อสงสัย ว่
หมายความว่า ตำรวจกำลังช่วยค้นหาข้อเท็จ จริงเพื่อ ประโยชน์ของ ทุกฝ่ายอื่น อีกไหม ถ้า มีนะไม่ใช่ว่าแปดคนเก

ทีนี้เรื่องนี้ถามว่าดูคุณจอมขวัญดูใช่ไหม

แล้วผู้ตายเนี่ยวิ่ง กลับเข้ามา ในร้านมีการตรวจ พบว่า

มีกลุ่มวัยรุ่นตามเข้ามามีคนห้ามไม่ให้เข้า
สักพักหนึ่งผู้ตายก็คว้ามีดออกไป

มาเจอ อีกทีตอนทั้งหมดไปลุมเขา ค่ะ
เอาล่ะคำถามว่ามันไตรตรองไหม
หนึ่งต้องดูนิดหนึ่งเวลาเราพิจารณาเราต้องดู
ระยะเวลาที่เขาไปไตร่ตรองเนี่ยมันนานขนาดไหน
เรียนขอขัด เรียนขอขัดรองอธิบดีตรงนี้เลยค่ะ

นะคะคือก่อนก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดทีละช็อต

คือเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันกับทนายของฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ก็บอกตรงประเด็นกับที่รองอธิบดีบอก
คือว่าถ้ามันอยู่แค่เจตนามันอาจจะไม่ได้รับโทษสูงสุดก็ได้คดีนี้
ซึ่งโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตแต่มันมีโทษอื่นที่ท่านอธิบายไปแล้ว
เขาก็เลยมองว่ามันควรจะเข้าสองแปดเก้าด้วย
ก็คือไต่ตรองไว้ก่อนเพราะมันมีโทษสถานเดียวคือประหารชีวิต

สองคำถามคือว่า
ไตรตรองกับไม่ไตรตรองเนี่ยถ้าเอาคดีนี้พูดเลยนะคะไม่พูดคดีอื่นนะคะ
เอาคดีนี้เนี่ยนะคะทนายเคยพูดไว้อยู่หลายประเด็น
เช่นอย่างแรกการโทรศัพท์เรียกพวกมาเนี่ย

ว่าระหว่างที่โทรศัพท์ไปมีบทสนทนา
แล้วไปเรียกพวกมาเนี่ยไต่ตรองไหมคะ?
ยังฮะยังไม่ถึงการไตรตรอง

คบคิดและวางแผนไตรตรอง
คุณจอมขวัญเวลาจะไปดูเรื่องอะไรไต่ตรอง

ผมยกตัวอย่างย้อนกลับให้ดูเรื่องเดียวเท่านั้น
จำคดีที่กาญจนบุรีได้ไหม

คดีหกโจลุมลุมตีเขาตายอะ
นั่นมันขับรถตามมาแล้วกระทืบตายเลย
อ่าค่ะ จำได้ไหมคดีอยู่ระหว่างพิจารณาของศาลอยู่

เห็นไหมเห็นไหมต้องดูให้นี่นะเอ้าผมถอยกลับไป
คือถ้าเราไม่ยกตัวอื่นมาเปรียบเทียบ
เราจะไม่เห็นคดีคุณแสงชัยสุนทรวัฒน์ไตร่ตรองครับ
วางแผนคบคิดมามีนางนกต่อเรียกออกมา

คดีนักเรียนอาชีวะยกพวกตีกันเนี่ยไตรตรองไหม อืม

คือเรื่องนี้นะผมไม่ได้ติดใจหรอก
เขาจะคิดยังไงแต่อยากให้มองอย่างนี้นะ
มองอย่างนี้มองใจเย็นใจเย็น
ประเด็นหนึ่งที่ไม่ค่อยพูดเอาละไตรตรองผมจะไม่เถียงละ
เพราะว่าบางคนก็ยกคำพิพากษาดีกามากลับไปโทรศัพท์
ผมบอกแล้วไงไต่ตรองเนี่ยมันต้องคิดมันต้องวางแผน
คุณแทงนะผมแทงหลังนะล่อมันออกมาอย่างนี้นะอย่างนี้วางแผน
เถียงค่ะขอความรู้เพิ่มอีกนิดเดียวนะคะ
เพราะมีการพูดถึงประเด็นว่าอาวุธมันถูกเตรียมมา

เตรียมอาวุธมาแล้วอาวุธที่เตรียมมามันเป็นมีด
ซึ่งมีความยาวมันไม่ใช่มีดปอกผลไม้อย่างที่ท่านอธิบายไงคะ

มันกลับไปเนี่ยมันโทรนะมึงเอามาเลยนะ
มันมีอยู่อีกประเด็นนึงที่เราไม่ค่อยได้พูด

ความเห็นผมเฉพาะตอนนี้นะในลักษณะนี้
ไม่เห็นสำนวนนะครับเห็นสำนวน เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง ถ้าเห็น สำนวนเราจะเล่าให้คุณจอมขวัญฟังคนแรกเลย ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้ามีการจับเรื่องของเวลาบวกเข้าไปด้วยล่ะคะ
มันทิ้งเวลาเป็นสิบนาทีนะ
นาทีนะอีตอนโทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์
มาเลยนะมึงมาช่วยกูทีจัดการมันเลยนะ
ไอ้อย่างเงี้ยชวนกันมาฆ่า

มันไม่ได้คบคิดวางแผนตั้งแต่ต้นว่าจะดึงออกมาหรอก
ลักษณะมันเป็นอุกชะกันมากประการสำคัญ

มันถ้ามันระหว่างที่มันโทรศัพท์นะ

เหมือนกับเหมือนกับเราเจอคนเนี่ยเจอคนสมมติถ้าตีกันเอาอย่างนี้แล้วกัน
ถ้าตีกันแล้วผมวิ่งกลับไปเอามีดมาสู้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
อืม คุณจอมขวัญจะเรียกเรื่องนี้ว่ายังไง เอามีดมาสู้กลับไปเอามีด มาสู้เหรอคะ เออ
เอามาสู้กันอะ ประเด็นเอาละไตร่ตรองข้ามไปก่อนเห็นตรงไม่ตรงกันไม่เป็นไรนะ
แต่โทษมันประหารชีวิตถ้าเราสืบดีๆนะคุณฟ้องสองแปดแปดศาลก็ลงโทษประหารชีวิตได้
ประเด็นที่สองเนี่ยประเด็นที่สองที่อยากจะเสนอคุณจอมขวัญเนี่ย
การที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยถ้าแจ้งไม่ครบและข้อเท็จจริงฟังได้ว่าไตร่ตรองไม่ต้องห่วง
อายการจะสั่งให้แจ้งเพิ่ม ก็แน่นอนอยู่แล้ว อ๋อเหรอคะ
อายการเขาต้องเวลาเขาฟ้องเขาต้องดูก่อนครบองค์ประกอบไหมถ้าครบองค์ประกอบเชื่อว่าเป็นไตร่ตรอง
แน่นอนเราต้องแจ้งข้อหาเพิ่มถ้าพนักงานสวนไม่แจ้ง อ่าแต่แต่ถ้าที่ฉันลองแย้งนะคะ
แต่ว่าคือขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมมันเริ่มต้นจากตำรวจเป็นขั้นแรกนี่ค่ะ
แล้วอายการจะไปสงสัยหรือเอ๊ะเอกใจอะไรยังไงเพิ่มเติมได้ยังไงครับ

ใช่ถ้าตำรวจทำสำนวนมาไม่ดีเรามีอำนาจในการสั่งสอบสวนเพิ่มเติม
สั่งสอบสวนเพิ่มเติมเราสั่งแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้
เห็นว่าข้อหานี้ไม่ถูกแจ้งข้อหาให้ถูกได้ครับ

เพราะเมื่อวานมีความติดใจทั้งจากตัวทนายแล้วก็ประชาชนจำนวนมากนะคะว่า
การเอามีดซึ่งมีขนาดยาวไม่ใช่มีดปอกผลไม้ไม่ใช่มีดทำครัวธรรมดา
คือแบบนี้มันอย่างนี้เมื่อวานที่ทนายเปรียบเทียบอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะคะถือถ้าใครจะ
จะใช้วิธีเดียวกันแต่พกออกมาเป็นปืนพกอาวุธที่มันถึงตายออกมาได้มันจะไม่เข้ารักษณะว่าเตรียมไปเพื่อที่จะฆ่าเขาหรอคะ

คุณจอมขวัญประเด็นที่ผมถามวันเนี้ยผมอยากจะถามทนายเดี๋ยวก็คงเจอกันก็ถามว่าคุณจะขอเข้าร่วมเป็นโจทย์กับพนักงานอัยการไหม คำตอบ ก็คืออาจจะเป็นไม่ได้ด้วยยื่นคำร้องขอเป็นโจทย์ร่วม อืม
กับพนักงานอัยการไม่ได้เหตุผลก็คือว่ามันอาจจะกลายเป็นผู้ตายสมัครใจเข้าวิวาท ถ้าผู้ ตายสมัครใจเข้าวิวาทความเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยหมดไป เขาก็เป็นโจ ค่ะ
ร่วมไม่ได้ ยื่นคำร้องขอค่าเสียหายตามมาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่งก็ไม่ได้ ถูกไหม เพราะไม่เป็นผู้เสียหาย
เพราะมีส่วนร่วม ปีนี้มีคำพิพากษาฎีกาเยอะเลย เชิญเชิญค่ะเชิญค่ะดิฉันกำลังจะจะพูดถึงคำพิพากษาศาลฎีกาเหมือนกัน

นะคะคือมีหลายลักษณะคดีเนี่ยนะคะ
ที่ความสำคัญมันอยู่ที่ระยะเวลาขั้นตอนการเตรียม
แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าคนก็ยังติดใจอยู่ดีว่า
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะคือผู้เสียหายก็คือผู้เสียชีวิต
แล้วก็เป็นคนพิการด้วยแล้วทางนี้เดิมเนี่ยมีอยู่สี่
แล้วไปตามมาอีกสองแล้วอาวุธที่เตรียมมาด้วยมันก็
ขณะที่มันไม่ปกติเนี่ยนะคะแล้วพอมาดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตามคลิปเนี่ย
คือคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่านี่ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าไม่ได้เตรียมจะมาฆ่าเหรอ
ในเมื่อก็เห็นอยู่แล้วว่าฝั่งตรงข้ามน่ะ เขาไม่ได้สมบูรณ์แล้วก็มีจำนวนน้อยกว่า
คือเรียนไม่รับไม่นับหลานของผู้ตายนะคะ โอเคโอเค
มันจะไม่ได้ไต่ตองว่าจะฆ่าเหรอคะอธิบดีรองอธิบดี
คือถ้าเป็นผมอย่างนี้ก่อนเอางี้ก่อน
ฟันตรงไหนอันนี้มันฟันตรงคอฟันตรงคอเนี่ยเล็งเห็นผลได้ว่าตายแน่
ข้อหาเจตนาฆ่าเนี่ยผมเชื่อว่าใช่นะ
ติดข้อหาเรื่องไตรตรองเจตนาฆ่าเนี่ยเอามาขนาดนั้นมาลุมกันเนี่ย
เหมือนแน่นอนล่ะครับเหมือนกับเหมือนกับหกเจ็ดคนที่เอาก้อนหินทุบ
ก็ที่ที่กาญจนบุรีเพื่อให้ตายอันนั้นชัดเจน
ชัดเจนเรื่องเจตนาฆ่าเนี่ยผมไม่เถียงผมว่าใช่ในความเห็นผม
ผมก็ว่าใช่ไม่ใช่ทำร้ายธรรมดาถ้าทำร้ายแล้วเขาตาย
เขาเรียกว่าฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาคือมีเจตนาทำร้ายแต่เกิดไปตาย
เช่นผมไปเจอคู่อลิผมผมชกเขาแล้วเขาล้มลงหัวฟาดพื้นตาย
อันนี้ผมก็มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาฆ่าแต่มีเจตนาทำร้าย
แต่เรื่องนี้ลักษณะของอาวุธเนี่ยมันใช่นะครับปัญหาอยู่อย่างเดียวว่าไตร่ตรองหรือไม่ไตร่ตรอง
อ่าทีนี้จะสืบยังไงว่าไตรตรองสมคบคิดกันการตามคน
มันมันเกี่ยวด้วยเหรอคะว่าสติสัมปชัญญะตอนนั้น เกี่ยวหมดนะครับคนคนคน
เกิดวิกลจริตช่วงนั้นเห็นเขามาฟันก็ไปหยิบดาบมาฟันเขาจะ
จะเป็นเจตนาไหม
ไม่ได้ขัดแย้งกับใครแต่ว่าตั้งสติคิดให้ดี

อย่างนี้นะคะ เชิญเชิญท่านค่ะเชิญท่านค่ะ ปกติ อืม เชิญครับ
ถ้ากลับไปย้อนฟังการให้สัมภาษณ์ทุกครั้ง
กระทั่งเมื่อวานนี้ที่ทนายอนัญชัยท่านมาที่นี่เนี่ยนะคะ
พูดตรงกันก็คือว่าคือถ้าทำกันขนาดนี้แล้ว
ก็เกรงว่าจะหลุดโทษสูงสุด
คำถามเรียนก็ถามทนายไปเมื่อวานนี้บอกว่าเอ๊ะมันไม่แน่นะ
ถ้าไม่ได้เข้าไตรตรองเอาไว้แต่สุดท้ายแล้วใช้แค่ฆ่าโดยเจตนา
โทษสูงสุดคือประหารชีวิตเนี่ยนะคะเรียนถามเผื่อคนอื่นนะ

มีอะไรบ้างที่จะทำให้โทษของเจตนานี้เนี่ยลดลงมาจากประหารชีวิต
เช่นรับสารภาพหรือพฤติการหรือเป็นคนอายุน้อยไม่เคยทำผิดมา
คืออะไรบ้างที่จะทำให้ให้ผู้เสียหายกังวลน้อยลงอะค่ะ

หนึ่งละอ้างเรื่องว่าเมาไม่ได้แน่นอน
คุณเมาแล้วคุณบอกคุณไม่เจตนาเนี่ยกฎหมายไม่ยอมรับอยู่แล้ว

แต่ถ้าเขารับสารภาพรับสารภาพ
คำว่ารับสารภาพรับสารภาพในข้อเท็จจริง
ว่าเป็นคนฟันจริงนะครับ

และสารเห็นว่าการให้การนั้นเป็นประโยชน์มีเหตุบรรเทาโทษตามมาตราเจ็ดสิบแปด
ก็ลดโทษตามที่เห็นสมควรได้

คืออย่างนั้นแปลว่าถ้าสมมุติไม่ได้เอาไตรตรองไว้ก่อน
เข้าเป็นข้อหาเพิ่มเนี่ยนะคะแล้วไปสูงสุดแค่ฆ่าโดยเจตนา
เพียงแค่ผู้ต้องหารับสารภาพแปลว่าหลุดแล้วถูกป่ะคะ
คือหมายถึงหลุดโทษ สูงสุดแล้วถูกป่ะคะ มันมันไม่หลุดนะอ่า

สมมุติถ้าสองแปดแปดโทษประหารชีวิต
หรือสองแปดเก้าโทษประหารชีวิต
สมมุติถ้าศาลอยากจะลงโทษประหารชีวิตศาลจะไปใช้ดุลพินิจ
ถ้าลงโทษประหารชีวิตแล้วเขาเกิดรับข้อเท็จจริง
สารเหตุว่าเออมันรับเรียบร้อยมันไม่ได้ต่อสู้
ให้การเป็นประโยชน์แนะนำสารอาจจะลดโทษให้
จากลดโทษประหารชีวิตเนี่ยเป็นไม่ประหารชีวิต
ก็หมายความว่าลดจากประหารชีวิตแล้วมากำหนดโทษเป็นห้าสิบปี
แล้วลดจากห้าสิบปีเหลือยี่สิบห้าปี

หมายถึงต่อให้เป็นข้อหาไต่ตรองเหรอคะ
ถ้าไตรตรองโทษประหารชีวิตถ้าสารจะลดโทษ
มันก็จะลดลงมาเหลือตลอดชีวิต
พอตลอดชีวิตเนี่ยคำว่าตลอดชีวิตหมายความว่าห้าสิบปี

เหลือครึ่งหนึ่งก็ยี่สิบห้าปี

คือถ้าสมมุตินะคะเอาเอาเฉพาะข้อหาที่โดนตอนนี้ก่อน
ที่ไปแน่เนี่ยคือฆ่าโดยเจตนานะคะ

ลดหลั่นกันลงมาก็คือจำคุกตลอดชีวิตนะคะ

คำถามคือว่าถ้าไปโทษสูงสุดแค่นี้เนี่ยนะคะ
แล้วผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นผู้กระทำจริง
คือแปลว่าโทษสูงสุดไม่โดนแน่ป่ะคะ
โทษสูงสุดสารไม่ลงหรอกครับ

สารตัดสินว่ามีความผิดตามฟ้องนะครับให้ลงโทษประหารชีวิต
แล้ววักที่สองก็ต่อมาแต่จำเลยให้การรับสารภาพ
เป็นประโยชน์แก่คดีสารลดโทษให้
เวลาจะลดโทษให้ต้องเปลี่ยนโทษตลับประหารชีวิต
มาเป็นตลอดชีวิตซะก่อน
ไม่ใช่ว่าแล้วโทษประหารชีวิตเนี่ยยิงเป้ามาเป็นแทงสดือไม่ใช่

จำได้ไหมแขวนคอห้าศพที่สุระที่สงขลา

ประโยชน์นิดเดียวถีบตกบันไดทีละคนทีละคนห้าศพอะศาลยังลงโทษ ตลอดชีวิตเลยลดโทษให้เหลือ
ลอดชีวิตแล้วก็ลดจากตลอดชีวิตมาลงเหลือไม่กี่ปีออกมาหมดแล้วพวกนี้ถูกไหมล่ะ ทีนี้เรียนค้างไว้เมื่อสักครู่นี้
อันนี้คือถ้าไปโดยที่ไม่เพิ่มข้อหาไตรตรองนะคะ
ก็เป็นไปได้ที่พอรับสารภาพสารก็ใช้ดุลพินิษฐ
แล้วก็โทษไม่ใช่โทษประหารชีวิต นะคะ ทีนี้ ครับ จะ ไปบังคับให้ศาลประหารชีวิตไม่ได้หรอกครับ
ขอขอความรู้ค่ะขอความรู้มีมีบางอาจค่ะ ทีนี้แต่ถ้าสมมุตินะคะ
สมมุติคดีใดก็แล้วแต่มีฆ่าโดยไตรตรองไปด้วย ซึ่งโทษมีสถานเดียวคือประหารชีวิต
คำถามของดิฉันคือว่าถ้าไปโดยข้อหาไตรตรอง
แต่ผู้ก่อเหตุรับสารภาพ ยังจะลดโทษลงมาที่จะไม่โดนประหารชีวิตได้ป่ะคะ ครับ
ได้ ได้ก็คดี ยิงคุณ คุณผอสมทไง อืม
ก็ไม่ได้ลงโทษประหารชีวิตอืม
แต่ว่ารับและสารมีเหตุบรรเทาโทษให้เหลือตลอดชีวิต

ชีวิตแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องโดนแบบนั้นแน่นอนถูกใช่ไหม คะ ครับ ถูก ต้องแหมวันนี้ยอดเยี่ยมเลย ถูกต้องแล้วครับ พักแป๊บเดียวค่ะระหว่างนี้ท่านยังขับรถมาอยู่นะคะ

ยังอยู่นะคะ อยู่ครับวันนี้วันนี้ผมไม่มีวาสนาเจอคุณจอมขวัญ เมื่อสักครู่นี้ที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ยหลาย
มีดเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะว่ารักษณะของมีดเป็นแบบไหน
ทีนี้บวกเข้าไปกับลักษณะของการกระทำต่อกันเนี่ยนะคะ
หลานผู้เสียชีวิตพูดบ่อยก็คือแปดแผล
แล้วก็อยู่ในบริเวณที่หวัดเสียวทั้งนั้นนะคะ

และแผลที่ทำให้ตายคาที่ก็คือแทงเข้าไปที่คอ
เนี่ยนะคะอันนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าอันนี้มันเข้ารักษณะที่ก็ต้องไต่ตรองไว้แล้วไหม

แล้วมีดที่เตรียมมาก็เป็นมีดที่มันไม่ใช่มีดธรรมดา

ไม่ได้ผมว่ายังไม่ได้
คนตายก็มีมีดเข้ามาคนตายก็ไต่ตรองไหมล่ะ
แต่ว่ามาถึงบ้านเขาเขาต้องป้องกันตัวไหมคะ?

ถ้าป้องกันนะคุณจอมขวัญครับคงไม่ออกมาทะเลาะข้างนอก
การป้องกันกฎหมายสอนให้หลบหลีกตามสมควร

ตรงนี้เนี่ยไปคว้ามีดจากในบ้านแล้วออกมาสู้ข้างนอกเนี่ย

บันดาลโทษะได้ไหม เขาบุกลุกเข้ามาในบ้านด้วยนะอะ จริง
จริงแล้วในภาษากฎหมายเราใช้คำว่าสมัครใจเข้าวิวาดกัน
ที่ผมพยายามบอกประเด็นหนึ่งที่ผมห่วงเนี่ย
ถ้าฟังว่าเป็นการสมัครใจนะครับสิทธิของการเป็นผู้เสียหายเนี่ยก็หมดไป
ท่านทนายก็ร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทย์ไม่ได้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เรามองมุมเดียวเรามองความความไม่ดีของเด็กหกเจ็ดคน
แต่เราลืมที่จะมองข้ามอย่างอย่างผมบอกให้มีตำรวจที่อายุทยามีคนเข้าบ้าน
คนเข้าบ้านเสร็จตำรวจคนนี้ออกโผล่มาเห็นก็เรียกให้หยุดไม่หยุด
ก็ชักปืนยิงออกไปปรากฏขณะที่ยิงเนี่ยคนคนคนร้ายน่ะเดินออกไปนู่นละ
ห่างจากทุ่งห่างจากหน้าบ้านไปประมาณร้อยเมตรตำรวจคนนี้ยังถูกฟ้องเลยนะ
เพราะถือมันเกินกว่าเหตุแล้วนั่นคือการป้องกันอยู่ในบ้าน
เรื่องนี้นะถ้าวัยรุ่นเข้ามาในบ้านแล้วเขาฟันนะแล้วก็ สู้กันนะ ค่ะ
ผู้ตายจะกลายเป็นผู้เสียหายโดยสมบูรณ์แบบเลย
ค่ะทีนี้ขอเหลือเวลาน้อยค่ะท่าน

คำพูดที่ใช้ถ้าสมมุติมันมีมันมีหลักฐานยืนยันได้ว่าวิธีการพูดเนี่ยนะคะ

ใดก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันมันตั้งใจให้ตายนี่อย่างนี้เข้าไต่ตองได้ไหมถ้า

เอาให้ตายเนี่ยยังยิงมันเลยยิงมันเลย
มันเป็นตะโกนกันอยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่ไต่ตอง
มันมีนะขับรถชนกันแล้วลงมาทะเลาะกัน
ผู้เป็นพ่อก็บอกว่ายิงมันให้ตาย
มันยังไม่ถึงเลยมันแค่มันยังแค่เป็นผู้ใช้เฉยเลยครับ
ท่านรองคะ พอจะเข้าใจประเด็นที่ท่านอธิบายมาทั้งหมด
เวลาหมดพอดีวันนี้วาสนาไม่บรรจบกันนะคะ
แต่ว่าได้ข้อมูลทั้งหมดยังไงขอบคุณท่านรองอธิบดีมากสำหรับวันนี้นะคะ
ที่อธิบายให้ฟังค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามกันต่อนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ
ยังคงถกเถียงกันอยู่ก็ฟังหลายมุมก็ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าคดีนี้เราควรจะมองได้ในหลายมิติจากหลายมุมอย่างไรบ้างนะคะ

สวัสดีค่ะ